คุณผู้ชมดูข่าวนี้กันหน่อยอืมต้องบอกว่าแบงค์เอ้ย
โดนจนได้ แบงค์ทำความผิดมาหลายรอบ
ในแบงค์คนนี้เข้าออกคุกเป็นว่าเล่น
ติดคุกมาห้ารอบทั้งคดียาเสพติดทั้งลักทรัพย์ไม่เข็ด
อืม ล่าสุดคือเพิ่งออกจากเรือนจำได้ไม่นาน
ไปทำยังไงรู้ไหมตระเวนไปดูตามห้องหอพัก
ว่ามีหญิงสาวอยู่คนเดียว
แล้วบุกเข้าไปในห้องข่มขืนเขา
ล่าสุดตำรวจจับตัวได้ญาติผู้เสียหายทำยังไงไปดูค่ะ

กระการนะคะอายุสามสิบสามปีญาติเดินทางมาดูหน้าเลยค่ะนะคะที่สภ.สำโรงใต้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
โทษมาต้นปีเองแล้วมาก่อเหตุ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
ทรัพย์สินไปด้วย แฟนหนุ่มผู้เสียหายรายนี้บอกไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้ ค่ะ
จะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวนี่คือสภาพของเธอเมื่อกี้มีรอยบาดแผลตรงคอด้วยนะคะ
และแฟนนุ่มของหญิงสาวรายนี้บอกอยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
นี่คือบาดแผลค่ะ อะลองฟังเสียงของแฟนผู้เสียหายค่ะ อืม ขอให้มันตายอยู่ในคุกก็แล้วกันนะไม่ต้องออกมาไอ้พวกนี้ ฝากศาลด้วยนะครับถ้าได้ยินนี่ก็อย่าให้มันออกมาครับ
ออกมามันก็เหมือนเดิมแบบเหมือนเข้าไปเอาวิชาข้างในครับ ยิ่งเข้าไปยิ่งออกมายิ่งเก่งกว่าเดิมอีก โอ้โห กลายเป็นที่สั่งสมประสบการณ์ไปอีกนะ เข้าเข้าออกออกคุกเนี่ยนะ เออ
เนี่ยญาติเราก็แค้นนะแฟนนุ่มเขาก็แค้นนะ

พนักงานสอบสวนคุมตัวในแบงค์ออกจากห้องคุมขังขึ้นรถ
นำส่งฝากขังต่อสารจังหวัดสมุทรปราการ
คัดค้านการประกันตัวแน่นอนเพราะถือเป็นบุคคลอันตราย
แบงค์ปากแข็งบอกว่าก่อเหตุแค่ครั้งเดียว
แต่ดันมีผู้เสียหายเพิ่มนะ
เอออะลองปล่อยเสียงในแบงค์ดูหน่อยค่ะ
พี่เราเราก่อเหตุเนี่ยมากี่ครั้งแล้ว
ก่อเหตุลักษณะแบบนี้มากี่ครั้งแล้วพี่?

แล้วเราอยากจะฝากบอกอะไรขอโทษผู้เสียหายไหม
บอกครั้งเดียวแล้วเขาเชื่อไหมล่ะ

เนี่ยญาติผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ยืน
เนี่ยแฟนหนุ่มผู้เสียหายก็ยืนด่าอยู่แบบเนี้ย

ขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธในเวลากลางคืน

คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มันเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ

ถึงเรื่องว่านักโทษที่มีคดีหลายต่อหลายครั้งในลักษณะนี้
ถูกปล่อยตัวออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า

โทษต้องนานกว่านี้ไหมหรือว่าเอาผิดรุนแรงกว่านี้ไหม

ใช่แล้วถามว่าครั้งนี้ติดคุกไป
ออกมามีอะไรการันตีว่าแบงค์จะไม่ทำอีก
ใช่ค่ะ โอ้อะนะคะ